มีอาชีพรับจ้างรับมีด

ลีลาการพูดภาษาอังกฤษของคุณตา

ลองฟังดูค่ะ A P L E Apple หนึ่ง A X E ขวาน A N T Ant มด A S สองตัว
แอปแปลว่าลาตูดก้นเราเนี่ยนะเอา เท่านี้แล้วก็ท่องให้ได้นะ พอพูดปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยคำนี้

มีเหรอภาษาไทยทะเลป่วยมีเหรอ
ไอ้นี่มันเมาขึ้นนั้นอ้วกแตกอ้วกแตนต้องหาไปหาหมอ
แล้วสีตัวเดียวตาเอาสีตัวเดียวกับทะเลไงแมนคนผู้ชายไง
Seaman ชาวทะเลซีฟู้ดอาหารทะเล food to go you know อาหารเดินได้อย่าไปแปลอย่างนี้นะ
พุทธทูโกนี่อาหารตามสั่งไก่เป็ดอะไรเขาก็ไม่รู้
โอ้โห เป็นไงคุณภาคภูมิเป็นไง
นี่เขาเรียกว่าพูดภาษาอังกฤษได้คล่องปลือเลย
ใช่เหมือนแบบแนะนำเทคนิคการท่องศัพท์ภาษาอังกฤษไง
เนี่ยค่ะเจ้าของคลิปนี้ชื่อว่าคุณเบิ้มนะคะ
คุณเบิ้มบอกว่าเขาไปนั่งอยู่ที่ร้านเช่าพระแถวหนองจอก
แล้วก็เจอคุณตาท่านนี้โดยบังเอิญก็มาเดินรับจ้างรับมีด
แล้วก็ชวนคุยกันอยู่ดีคุณตาก็พูดภาษาอังกฤษแบบนี้
คือจริงแล้วก่อนหน้านี้ก็พูดยาวแต่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ช่วงท้าย
เขาก็เอกใจว่าอุ้ยคุณตา ถามจริงคุณตามีอาชีพอะไรกันแน่
เป็นครูสอนภาษาอังกฤษหรือเปล่า ครับ
คุณตาเขามีอาชีพหลักก็คือรับจ้างรับมีด
อาชีพเสริมคือสอนภาษาอังกฤษด้วยนะจ๊ะ

นี่ค่ะคือคุณตาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยคุณตาก็เรียนจบโรงเรียนวัดสุทัศน์รุ่นแรกเลยนะคะ
ตอนนั้นเรียนไม่จบม๘ไม่ได้ต่อมหาวิทยาลัย

ไปทำงานอยู่ที่ซาอุดีอาราเบียอยู่หลายปีค่ะ
ก็เลยพูดได้หลายภาษาไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษนะคะ
เจ้าของคลิปก็เลยบอกว่าชื่นชมค่ะ

ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานของรัฐลองพิจารณาดูหน่อยไหม
อยากจะให้คุณตามีอาชีพเสริมเป็นหลักแหล่งสอนภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้ค่ะ
ใครเจอคุณตาก็ไปทักได้นะคะ

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณตาเป็นใครที่ไหนยังไง
เพราะว่าคุยกันอยู่ลูกค้าเรียกคุณตาก็เลยไป
ใครรู้จักคุณตาก็ไปทักทายคุณตาดูหน่อยนะคะ

ใช่นะคะอุดหนุนคุณตาด้วย